ผู้ชายคนหนึ่งก็เป็นผู้พิการนะขาเดินไม่ค่อยได้

อาชีพก็คือเก็บของเก่าแล้วอาศัย
แต่เหมือนกับว่าอาชีพเก็บของเก่าใช้บังหน้า
แต่อาชีพจริงคือขายยาบ้า
ขายยาบ้าตำรวจเขาส่งสายไปล่อซื้อมีหลักฐานจับได้คาหนังคาเขาพร้อมกับยาบ้าหนึ่งร้อยเมตร
นี่เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจชุดปรับรามยาเสพติดภูทรลำปาง
วางแผนให้สายลับไปล่อซื้อยาบ้าจากดำสองร้อยปีชื่อจริงคือนายจิระไตรภูมิอายุหกสิบสามปี
เนี่ยนั่งอยู่ใต้สะพานสองร้อยปีจริงเขาเดินไม่ค่อยได้นะครับเวลาเดินต้องใช้ไม้ค้ำยันไปเพราะว่าเขาเคยประสบอุบัติเหตุมาก่อน
แล้วอาชีพเขาเนี่ยนะก็ลักลอบขายยาบ้านะแต่ว่าเขาใช้อาชีพเก็บของเก่าเนี่ยบังหน้าไว้ก่อน
อาศัยนอนตามใต้สะพานรัตนโกศิลป์ชาวบ้านเรียกว่าสะพานสองร้อยปีก็คือสะพานข้ามแม่น้ำวังนะฮะตำบลเวียงเหนืออำเภอเมืองลำปาง
ก็เลยได้ฉายาดำสองร้อยปีนะฮะเราคือตำรวจเนี่ยเขาส่งสายลับไป ไปขอซื้อยาบ้านะตกลงซื้อขายกันยาบ้าหนึ่งร้อยเม็ดเป็นเงิน สามพัน บาท
แล้วก็นำเงินไปซื้อยาที่บริเวณใต้สะพานสองร้อยปี นะตำรวจเขามีหลักฐานถ่ายทุกอย่างเอาไว้นะฮะแล้วก็เนี่ยฮะไปล่อซื้อเห็นไหมวิ่งกรูเข้าไปจับนะฮะ ครับ
สุดท้ายเนี่ยพอได้หลักฐานอย่างครบถ้วนก็เลยกระจายกำลังกันร้องบริเวณนั้นจนผ่านไปหนึ่งชั่วโมง นะฮะดำสองร้อยปีไม่ยอมส่งยาบ้าให้คุณผู้ชม
แต่ว่าไปขี่รถเข็นเนี่ยที่เป็นพ่วงข้างเนี่ยเนี่ยออกไปสุดท้ายไปไม่รอดหรอกครับนะฮะแล้วก็ขี่ตามไปตามถนนสายจามเทวีห้างฉัตรนะฮะ
ก่อนจะวนกลับเข้าไปในตัวเมืองแล้วก็เลี้ยวไปสวนมะม่วงนะตอนที่จับกลุ่มเนี่ยบุกเข้าไปในสวนมะม่วง
ในหมู่บ้านดงสรรเงินตำบลบ่อแฮ้วอำเภอเมืองลำปางนะตำรวจก็ยังตามไปไม่คลาด
ตาสุดท้ายก็ไปจนมุมตรงนี้นะเพราะว่าแน่นอนนะครับสาย
เขาแจ้งกลับมาแล้วว่าเอ้ามีการตกลงซื้อแล้วความผิดมัน
เกิดขึ้นแล้วมีหลักฐานเป็นเงินกับยาบ้าแล้วนะก็เข้าไปจับ
กลุ่มพร้อมของกลางก็คือยาบ้านหนึ่งร้อยเมตรอยู่ในขวดพลาสติกสี
ขาวนะครับทีนี้ก็มียาบ้าที่เขาแบ่งใส่ถุงอีกเยอะแยะมาก
มายอีกสามสิบเมตรนะฮะ พอเอาเอกสารการซื้อขายไปเทียบกันกับที่เขา
ไปอยู่ในตัวเขาก็คืออะทุกอย่างตรงกันนะฮะ
สุดท้ายก็รับสารภาพว่าขายยาบ้าจริงจริงนะฮะตำรวจก็แจ้งข้อหานะครับ
มียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งคือยาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายนะฮะ
แล้วก็จำหน่ายโดยผิดกฎหมายแล้วก็นำตัวไปดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ